เชื่อว่าคุณผู้ชมจำเสียชัดสายเปย์ได้แน่นอนนะคะ
เป็นข่าวดังอยู่พักใหญ่เลย
เริ่มต้นจากคลิปที่เกาะรถเพื่อง้อสาว
พอดังปุ๊บโอ้โหท่าต้งท่าเต้นของแก
เป็นพรีเซนเตอร์สินค้ารีวิวสินค้าอะไรเยอะแยะเลย
ล่าสุดก็คือเสียชัดโทรหานักข่าวนะคุณผู้ชมค่ะ

ผมโดนหลอกอีกแล้ว อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์เสี่ยชัดบอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทา อีกแล้วเหรอ
หอนนักข่าวก็เลยต้องไปไปคุยกับเสียชัดแล้วยังขายหน่อกล้วยอยู่เนาะ นี่เห็นไหมยังกิจการนี่ยังเจริญรุ่งเรืองนะเสียชัดนะ

นายธนสิทธิ์สุเกตค่ะก็คือเสียชัดสายเปย์นะคะ
นักข่าวไปที่ร้านขายหน่อกล้วยของเสียชัดเลย
เสียชัดบอกว่าผมนี่เสียท่าให้สาวสวยอีกแล้ว
ยังไงอะ สาวสวยคนนึงใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่ามานิลา
ก่อนหน้านี้มาขอเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก ขอมานานหลายเดือน
ไม่รับเป็นเพื่อนนะยังไม่ได้รับ เนี่ยไม่กี่วันเพิ่งรับเขาเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก ครับ
หญิงสาวคนนี้ทักแชทมาเลย ตอนแรกก็พูดคุยปกติธรรมดานี่ใช่ไหมเนี่ย
แต่หลังนี่นี่พี่ทำอะไรคะนอนหรือยังวันนี้น้องเมาพี่อยากดูน้องโป๊ไหมคะ
โอ้โห นี่แล้วส่งรูปโป๊มาให้ด้วยอะพี่อุ๋ย บอกน้องมีอารมณ์
พี่อยากดูน้องโป๊ไหมคะแล้วก็ส่งภาพมา ถามด้วยว่าพี่มีอารมณ์ไหมคะ
ช่วยน้องได้ไหมคะ นี่นี่นี่แล้วทีเนี้ย เสียชัดจะทำยังไงคะพี่อุ๋ย
พี่อุ๋ยเล่าค่ะว่าเสียชัดเขาทำยังไง นี่พี่ไม่มีอารมณ์เหรอคะนี่เห็นไหม
คือเสียชัดบอกแหม่คืนนั้นเนี่ยไม่นี่ฮะกลายเป็นภาพนี้เลยเห็นไหม
แกบอกแกกลับมาจากงานเลี้ยงสังสรรค์พอดีเมานิดหน่อย ค่ะ
พอเจอสาวทักแชทมาแบบนี้ส่งรูปวาบวิวมาแบบนี้
แกบอกแกเคลิ้มฮะ เคลิ้มกับคำพูดชักชวนของฝ่ายหญิง
ตัดสินใจวีดีโอคอลคุยกัน อ่าแล้วฝ่ายหญิงนี่ถึงขั้น ค่ะ
เปลื้องเสื้อผ้าให้เห็น มันก็เลยแบบแกบอกแกก็ยอมรับ
ก็ผู้ชายนะ ไม่ใช่พระอิฐพระปูน มันก็เลยเลยเถิด
ก็เลยเนี่ยฮะมีการสำเร็จความไคร้กันจนแบบเสร็จสับเรียบร้อย
หลังจากนั้นก็แลก ไอ ดี ไลน์กันนะจากคุยกันทาง message Messenger เฟซบุ๊ก ใช่ไหม
นี่ฮะพอแลกไอดีไลน์กันเสร็จไม่นานฮะหญิงสาวคนนี้โทรมาหาทางไลน์นะครับ
ปลายสายน้ำเสียงเนี่ยมันเหมือนกับสาวประเภทสองนะ
นี่ฮะนี่พอเสร็จพรุ่งนี้ทักหาน้องด้วยนะโอเคครับ
แล้วก็มีการแลกไอดีไลน์กันนะครับ
หญิงสาวคนนี้โทรมาหาแต่เสียงเหมือนสาวประเภทสอง
แล้วบอกเสียชัดว่า เมื่อกี้ที่คุยกันอะที่คอเสียวกันอะคอเสียวกันเนี่ย
ได้แคปเป็นภาพนิ่งและวีดีโอไว้หมดแล้วนะ
ถ้าจะให้ลบคลิปเนี่ยต้องโอนเงินมาให้ห้าหมื่นบาท
โอ้โหเสียชัดบอกไม่โอนนะฮะ
ไม่โอนแล้วไม่กลัวภาพหลุดคลิปหลุดไปในโลกโซเชียลเหรอ?
มาให้ดูเลยบอกทั้งภาพนิ่งทั้งภาพวีดีโอมีหมดแล้วนะ
ถ้าจะให้ลบคลิปต่างเนี่ยโอนมาให้ห้าหมื่น
เสียชัดบอกไม่โอนฮะแต่โทรหานักข่าวแทน
จะลบไหมคะเห็นไหมโทรมา
เสียชัดบอกไม่ได้เครียดนะ ไม่ได้ใส่ใจด้วย
คือมันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติของผู้ชาย
แต่อยากให้เรื่องของตัวเองเนี่ยเป็นอุทาหรณ์
ล่นให้ดูว่า นู่นนั่นหนูจะเสร็จแล้วอ่า ดูของพี่หน่อยหนูก็จะเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ พี่พี่พี่ได้ได้แก้ก็ดูไหม ก็เห็นวับวับแวมแวม ถามว่าผมว่ามีอารมณ์ไหมก็มีอารมณ์นิดหน่อยนะยอมรับลูกผู้ชายอะลูกผู้ชายมันไม่ได้เสียหายอะไรถามว่าเครียดไหมมันก็ไม่ได้เครียดอะไรมากมายมันก็ธรรมชาติอยู่แล้วนะ อื้อหือ
เห็นไหมคือเสียชัดบอกจะไม่ดำเนินคดีอะไรด้วยนะ
เงินก็ไม่โอนให้เพียงแต่ว่าต้องการเตือนให้เป็นอุทาหรณ์
คุณผู้ชายทั้งหลายอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปใจอ่อน
แล้วเชื่อผมไหมคุณเดี๋ยวมาสอนเชื่อผมไหม ค่ะ
เดี๋ยวที่ที่เสียชัดแกพูดเนี่ยที่พูดให้ให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เดี๋ยวลองเอาเสียงขึ้นนิดนึงนะที่เปิดเสียงเมื่อกี้นี้
หนูเหงาอย่างนู้นอย่างนี้หนูมีอารมณ์พี่มีอารมณ์ไหมทักมา
เมื่อคืนนี้ นะครับ ก็ไปกินเลี้ยงสังสรรค์ ข้างบ้านนะครับ ที่เราเปิด เสียง เมื่อกี้
ที่เราเปิดเสียง เมื่อสักครู่แล้ว มีซับอะ อ่า ผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนเนี่ย รู้สึกว่า ยอมรับว่า เมานะเมา เมามาก ไปหน่อยนะครับค่ะ
เอาไปทำ เป็นเพลง อันนี้ เนี่ยเห็นไหมก็คือเขาเปิดของเขาให้ดูเล่น ให้ดู
นู่นนั่นหนูจะเสร็จแล้วอ่าพี่ดูของพี่หน่อยหนูก็จะเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้
ผมว่าเสียชัดเดี๋ยวมีคนเอาไปทำเพลงไปมิกซ์เพลงให้อีกแล้วเนี่ย
เหรอคะ เป็นมี มในโซเชียลอย่าง นี้เหรอคะ วับวับแวมแวม ถามว่าผมก็มีอารม
ก็ก่อนหน้านี้ก็อะไรนะก็ผัวขาอะไรนะ
โอ้โห แต่เอาเป็นว่าคือจริงแล้วเสียชัดเขาตั้งใจว่าอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์

ว่ายอมยอมที่จะเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองนะว่า
โอ้โหเนี่ยอย่าไปอย่าไปเจอแบบผมนะนี่ถูกหลอกเนี่ย
เกิดถ้าเกิดมีคนไม่อยากโอ้โหมันเสียทั้งครอบครัวเสียทั้งชื่อเสียง
ใช่ค่ะซึ่งจ่ายไปห้าหมื่นไม่รู้จะจบหรือเปล่านะ

ไปเรื่อย แต่เสียชัดบอกผมไม่จ่ายแล้วเรื่องนี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์เลย อะท่านผู้ชมครับ